เพราะว่าทีมงานทุกคนนั่งหน้าจอเขาบอกมือถือไม่ค่อยรอดด้วยนะ

ต้องไปอยู่คาเฟ่คาเฟ่ เอาเน็ตแรงแรง

เขาถือว่าเป็นเจ้าแม่อีทิเก็ตค่ะ

เขาก็ไปดูคดีเก่าบอกว่าโอ้โหคดีเก่าอื้อเลย

อายุยี่สิบหกปีเนี่ยคือวันนี้ถึงขั้นเนี่ยชุดสืบสวนนครบาน
นำกำลังสืบสวนเนี่ยตามจับกลุ่มนางสาวนัทธริกา
ผู้ต้องหาตามหมายจับในกล่าวหาฐานช่อกงทรัพย์ทางออนไลน์ฮะ
ก็มีชุดลาดตระเวนออนไลน์เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ตำรวจก็มีชุดลาดตระเวนออนไลน์แล้วนะฮะ ค่ะ
ลาดตะเวนออนไลน์เนี่ยเขาได้เบาะแสมาว่ามีการช่อกงบัตรคอนเสิร์ตเป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการสืบสวนแล้วก็แกะรอยจนทราบว่าเอาละนางสาวนาฬิกาเนี่ย
บุคคลตามหมายจับเนี่ยมีคดี โอคดีอย่างเดียวเลยนะเกี่ยวกับการโกงบัตร
กว่าเก้าคดี สำหรับบัตรคอนเสิร์ตอย่างเดียวเลยนะทำให้เรารู้ว่าโอ้โห
ความต้องการของบัตรคอนเสิร์ตคนต้องการกันเยอะจริงมันถึงมีอย่างนี้ขึ้นมา
ไม่มีคดีอื่นเลยมีคดีนี่แหละเก้าคดีเกี่ยวกับการช่อกงบัตรคอนเสิร์ตนี่แหละ
เขาก็เลยนำเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่ม
จนทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปอยู่แถวไมราบ
ตรงลาดพร้าวนี่แหละเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบปุ๊บ
จนกระทั่งจับกลุ่มได้ในอพาร์ตเมนต์แขวงจระเข้บัวเขตลาดพร้าวฮะ
ในการจับกลุ่มเนี่ยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอด
ว่าตนเนี่ยหาอาชีพของเขานะ หาเงินได้จากคอนเสิร์ตต่าง อืม
ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก อืม
ตนเนี่ยเห็นว่าช่องทางหารายได้เนี่ยโอเค
มันมีจริงจริงเนาะจึงให้เพื่อนเนี่ยช่วยกดบัตรทางออนไลน์
ประมาณสองร้อยใบ โอ้โหเดี๋ยวก่อน
อะถ้ากดยังไงถ้ากดได้ยังไงแล้วกดได้ด้วยเหรอ?
เก่งด้วยจากนั้นเนี่ยกดได้สองร้อยใบก็จะนำไปขายต่อในราคาใบละหมื่นห้าถึงสามหมื่นบาท
โอ้โหเชื่อไหม ผู้ต้องการเป็นหมื่นหมื่นคนอะ ไม่ใช่หลักพันนะ คนต้องการเป็นหมื่นคน เชื่อค่ะเชื่อค่ะ
จากนั้นเขาก็จะเอาลูกค้าเนี่ยมาขอซื้อเจรจาจากตนเรื่อยเลยเกิดความโลภ
ก็คือมันไม่มีอย่างเมื่อก่อนคอนเสิร์ตเราไปดูเนี่ยมันจะต้องมีบัตรแข็งบัตรอ่อนถูกต้องไหม
จึงมีการนำบัตรที่มีการขายไปแล้วแหม่วนหน่อยวนหน่อยก็วนกลับมาขายซ้ำ
ให้ผู้มาซื้อเนี่ยจนวันจัดคอนเสิร์ต
ไม่มี ถึงจะรู้เอ้าเก้าอี้เดียวกัน
ทำไมหลายคนจังเลย

เพราะว่าอยากไปดูศิลปิน ฉันก่อนซื้อคนนี้ก่อนซื้อแต่เก่งตรงที่ไหนรู้ป่ะ

จริงค่ะแล้วผ่านมาเก้าคดีแล้วยังรอดอยู่ได้เนี่ย
แล้วก็ไม่มีคดีอื่นเลยคดีมาจากบัตรคอนเสิร์ตล้วนเลย
ซึ่งเขาทำให้เชื่อว่าตอนนี้ เด็กพวกนี้เขาก็เลยตามตัว
เนี่ยหนูก็ซื้อนะตัวนี้หนูก็ซื้อบัตรนี้หนูก็ซื้อบัตรนี้เนี่ยดูสิ

เกิดความโลภวันนี้น้องเขายอมรับว่า
ก็คือว่าสองร้อยใบขายหมดให้คนอื่นไปแล้ว
ใบแต่วนกี่ วน วนใบหนึ่งกี่รอบก็ไม่รู้ล่ะ แต่พอเห็นว่า รายได้มัน

แสดงว่ามิ้นก็อาจจะมิ้นกับหนูอาจจะได้บัตรเดียวใบเดียวกัน
ถ้า ในเคส นั้นมันทุกอย่างมันจะไปเฉลยวันไหนรู้ไหม
วันงาน วันงานว่าเก้าอี้หนึ่งเดียวเนี่ยมันมีคนนั่งกี่คน
ข้าวใส่ไข่
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม